เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
อย่าแค่สายตาคนมอง
อย่ามองเมื่อยามแพ้ พ่าย
อย่าเพิ่งด่วนลามาเจอปัญหาใดๆ
ยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้
เป็นยาชุบใจคนจน ค่ะ อ่านะฮะก็จบไปแล้วนะครับ แม่ยาใจคนจนแบบภาคหวาน หวาน ค่ะ หวานเจี๊ยบ เลยนะนี่ถูกใจคุณคุณเขาเลยนะคะในห้องส่งนี่นะคะ
ยิ่งร้องยิ่งเพราะยิ่งฟังยิ่งมีความสุขนะ

เพราะว่ามันสมูทไปหมดเลยลูก
ถือว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในด้านนี้
อย่างเรียกได้ว่าอย่างงดงามเลยทีเดียว

เรียกว่าเป้าหมายที่วางไว้หกหมื่นเนี่ยน่าจะเกินกว่านั้น
ถ้าร้องได้ขนาดนี้นะครับ

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องดีริกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
โทษใจโทษใจโทษใจ
ละครับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
น้องดีริกร้อง

ยาย ยายดี
คุณยายนี่กระโดดตัวลอยเลย
เราเข้าใจความรู้สึกดีนะครับ
คนเป็นแม่คนเป็นยายเนี่ยนะเห็น
หลานตัวเท่านี้เป็นความหวังของครอบครัว

มันดีใจแบบไม่รู้จะพูดยังไงดี
ชื่นใจค่ะเพราะว่าตอนนี้ค่ะรับแล้วสองหมื่น

นะครับยาใจคนจน ก็ผ่านไปแล้ว

นะครับต้องการสี่เพลงร้องไปแล้ว
สองเรียบร้อยโรงเรียนดิเรกไปแล้ว นะครับ คุณยาย
กระโดดตัวลอยเลยนะคะ ดีใจใช่ไหม ดีใจดีใจยิ่งกว่าถูกหวยอีกค่ะ ทั้งชีวิต
ถูกหวยมากี่ครั้ง ไม่ค่อยถูก เห็นความปิติ
ของครอบครัวที่หลานทำได้สำเร็จ

ก็ทราบดีเลยว่าเดือนนึงน่าจะมีรายได้
กันไม่ถึงหมื่น ไม่ไม่ไม่ค่อยถึงเลยค่ะตอนนี้แย่มาก
ไม่ถึงหมื่น บางวันนะ

ก็ไม่มีนะบางทีเงินหลาน

ไก่เนอะยายไม่มีตังค์เลยนะยาย

แถวในหมู่บ้านเอื้อทรเขาบอก
บอกว่าทำไมอะไม่มีก็มีอะไร

บอกว่าแม่ ดีลิกกับ

ก็น้ำตาไหลแล้ว นั่นแหละ คุณยายอยู่กับเราแล้ว
ค่ะมาเพราะว่าต้องการพื้น
ตรงนี้จะได้เอาเงินทุนไปสู้ชีวิต
พอมาเรายิ่งอยากประคับ
คองให้ไปไกลแชร์เรื่องราวที่มีอยู่

รู้แล้วจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันคุณยาย คุณยายเป็นไรอะ ยอกโดดเมื่อกี้ โดดเมื่อกี้เหรอ เยอะไปหน่อยยอก เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว

รอบางคนเป็นเดือนหลายเดือน

ก็อยากจะให้ได้มากที่สุดอยากจะให้มีสติแล้วเอา

เรามีให้สูงสุดถ้าทำได้นะดิว

ชมค่ะไม่ต้องสับรีโมทค่ะเปิดรันยาวไปเลยค่ะอีกหนึ่งรายการที่อยากให้คุณผู้ชมได้รับ
ชมนะคะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะต่อจากเราเลยค่ะพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ สิบแปดนาฬิกาตรงทั้งสองวันนะครับเสาร์และอาทิตย์เปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พิเศษแล้วก็ใช้หนี้คุณยาย
ลังใจให้ผมด้วยนะครับ เลิกกันมากี่ปีแล้วคะ หกปีได้แล้วค่ะหกเจ็ดปี ก่อนที่จะยุติความสัมพันธ์กับคุณ

เผื่อจะมีคนใหม่เข้ามาแล้วเลี้ยงลูกกับเราได้
แล้วเวลาเห็นแม่เศร้าน้องทำไง
ใจว่าไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็น้ำให้กินนวดให้แม่อะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กสองคนนี้ดีมาก
คอยบีบขาคอยนวดให้แม่ให้ยาย
ทำให้ทุกอย่างที่เขา ทำได้ค่ะ ครับ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอ